พระเอกเข้มเนี่ยใครจะรู้
เวลาเขามุ้งมิ้งเนี่ยน่ารักน่าเอ็นดูอยากจะดูแลเลยคุณผู้ชมค่ะ

โชว์โมเมนต์แบบน่ารักนะ
ให้เราได้ชื่นชมตลอดเลยนะคะ
ล่าสุดมีการจัดดอกไม้เล่นกับแมวโอ้โห

อยู่พักนี้นะเกรทเนี่ยเขาหันมาเป็นแบบว่าหนุ่มใสมุ้งมิ้งกันที่บอกอย่างที่บอกไปค่ะ
ถ้าใครเนี่ยเป็นแฟนคลับตามไอจีของเขาก็เห็นว่า
เกรททำมาหลายคนต้องขยี้ตารัวเลยค่ะ

แหมพ่อหนุ่มจ๋าจัดดอกกุหลาบด้วยพ่อคุณดิฉันเห็นเลยคิดว่าเป็นแบบ
ป้าเกาหลีซาลังเฮโยอะไรอย่างนี้
เพราะว่าอะไรมันดูอบอุ่นนะคะใครจะไปคิดว่าจะเห็นมุมนี้นะคะ
จัดไปอย่างตั้งใจแล้วก็หันมาแบบอ้อยักษ์คิ้วเป็นไงครับพี่
แล้วก็ยิ้มมุมปากด้วยเอาไปดูคลิปนิดนึงค่ะ
บอกเลยว่าใจละลายเลยค่ะ
อย่าค่ะอย่ามองค่ะอย่ามองด้วยสายตาแบบนั้นค่ะ

ฉันว่าเขาต้องจัดไปแล้วก็ส่งให้ใครสักคนแหละ

แล้วก็มีหลายคนอดเข้ามาแซวไม่ได้นะคะ

คนแรกมานี่เลยค่ะแจ๊กกี้ค่ะ

เมนต์ว่าโอ้ my god การยักคิ้วนั้นแหม

อีกคนนึงละกันรุ่นพี่รุ่นนุ่นระมิดาค่ะ
บอกว่าเออหวานเนาะ
นิวนพัดศรก็แซวอีกนะโอ๊ยชั่วโมงค่ะ

ชีต้นหอมก็ไม่พลาดนะคอมเมนต์ว่าโอ้โห
ผู้ชายอบอุ่นนะอะไรแบบนี้
เรียกว่าคึกคักกันสุดนะคะกับคลิปนี้ของหนุ่มเกรทกันไปค่ะ
ยังไม่หมดเท่านี้นะพี่เกรทเนี่ยขอเสิร์ฟความน่ารักให้สาวในคลิปกันอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกัน
เขาอวดลูกแมวค่ะเกิดใหม่

เล็กมากตัวเท่าแบบฝ่ามือคุณผู้ชมค่ะ
แล้วดูพ่อพระเอกสิคะมาสเข้มขนาดนี้
แต่อ่อนโยนอบอุ่นเหลือเกิน
ก็หมายถึงแบบว่าเออหมวดแบบอ่อนโยนอะไรอย่างนี้ถึงจะเป็นแบบหนุ่มเข้มที่มีร้านขายทอง

คุณสังเกตไหมว่าคุณเกรทวรินทรเป็นผู้ชาย
ที่สาวในวงการแบบข้อนวงการเลยนะ

คืออยากจะเข้าไปแซวอยากจะเข้าไปแกล้ง
ยิ่งตอนนี้เขาโสดเนี่ยไม่รู้โสดจริงหรือเปล่านะ
แต่ทุกคนก็ยิ่งพยายามแซวพยายามแซะหาคำตอบให้ได้ว่าโสดจริงหรือเปล่า

แก๊งคนดีที่ไหนเขามีแฟนกันหมดแล้วนะคุณนะ ค่ะ